เรื่องนี้เมื่อวานก็เป็นประเด็นเหมือนกันค่ะ
คดีการเสียชีวิตของคุณตังโมนั่นเอง

เพราะว่าเมื่อวานนี้ปอกับโรเบิร์ตเนี่ย
ก็เดินทางไปที่ศาลจังหวัดนนทบุรี
แล้วคุณแม่ก็ตามมาตอนเกือบเก้าโมงค่ะ

พปตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์
และโรเบิร์ตภัยบูลตรีกาญจนานันท์

ก็ไปถึงช่วงเช้าเลยค่ะแปดโมงกว่า
ไปฟังคำพิพากษาคดีการเสียชีวิตของแตงโม

เป็นจำเลยที่หนึ่งและจำเลยที่สองให้
รับสารภาพไปในชั้นศาลตั้งแต่วันที่สองมีนาที่ผ่านมา
เราก็รายงานข่าวให้คุณผู้ชมได้ทราบแล้วนะคะ
ทีนี้ปอ กับโรเบิร์ตเนี่ยคือปอก็โดนไปหกข้อหาของเรื่องนี้ มาประสบความสำเร็จ
โรเบิร์ตโดนสี่ข้อหาข้อหาหลักเนี่ย

ปรากฏว่าศาลเนี่ยมีคำสั่งพิพากษาให้ปอเนี่ย
จำคุก ห้า ปี แปด เดือน ปรับเงิน หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาท
แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยจำเลยก็มีการจ่ายค่าชดเชย

ก็เลยลดโทษให้กึ่งหนึ่งค่ะเหลือจำคุกสองปีเก้าเดือน
แล้วก็ปรับเงินเนี่ยนะคะ หกหมื่นสี่พัน บาท แต่ทีนี้โทษอันนี้เนี่ยรอ
ลงอาญาสามปีค่ะอันนี้คือของปอนะคะส่วนของโรเบิร์ตบ้าง
ค่ะคุณผู้ชม โรเบิร์ตเนี่ยสารสั่งให้จำคุกสี่ปีสี่เดือน
ปรับ หนึ่งแสนแปดพัน บาท แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางฝั่งจำเลย
ชดใช้ให้กับผู้เสียหายก็ลดโทษให้เป็นจำคุกสองปี
สองเดือนและปรับ ห้าหมื่นสี่พัน บาทแต่โทษนี้ก็รอรอการลงโทษ
สามปีเหมือนกันต้องบำเพ็ญประโยชน์แก่สังคมทั้งคู่เนี่ย
ก็น้อมรับคำตัดสินของศาลแล้วก็ขอบคุณคุณแม่
ของแตงโมด้วยนะคะที่ให้อภัยค่ะ คุณแม่ก็เดินออกจากศาล
นะครับมาพร้อมปอกับโรเบิร์ตเลยโอ้โหอยากจะให้ดูช่วงนี้มัน
บรรยากาศที่ชื่นมื้น นะครับคือบอกว่าพอใจในคำตัด ค่ะ
สินของศาลครับที่ผ่านมานี่ครับนี่ครับ จูงมือกันลงมาเลยโอ้นี่ จูงมือกันลงมาเลย
ก็เป็นลูกลูกรักอ่าพอโรเบิร์ตดูแลแม่ตลอดระยะว่า
เวลาหนึ่งปีสามเดือนตอนนี้เนี่ย ขอได้ไหมดอมน้ำแข็งคุณผู้
ชมอยากให้เลิกมองคุณแม่ว่าคุณแม่เป็นคนหน้าเงินขอให้
มองแบบนี้ได้ไหมเพราะสารได้ตัดสินแล้วไม่ใช่เงิน
ที่เขาให้แต่เป็นความยุติธรรมที่แม่ได้ครับ
รู้สึกดีใจนะคะที่ ท่านศาลให้ความยุติธรรม กับเนี่ยลูก
คุณแม่สองคนเนี่ย ลูกปอกับลูกเบิร์ด ก็พอใจแล้วก็ คุณแม่ก่อนมาเนี่ย
คุณแม่จุดทูป ขอน้องน้องโมว่า
ขอให้ดนใจท่านท่านศาลว่า
คนไหนผิด คนไหนถูก

ท่านจะได้ตัดสินได้ยุติธรรม
เนี่ยท่านก็โดนใจออกมาแบบนี้เลย
ก็ได้รับความยุติธรรมค่ะ

ใช่ค่ะแม่บอกแบบนั้นแต่ออกมาคุณแม่ทำสัญญานะ

หลักใจความต่างเหมือนเดิม

คือเพิ่มโบนัสจ่ายรายปี
หรือว่าเงินก้อนให้กับคุณแม่
โดยที่ไม่ระบุตัวเลข

สัญญาเก่าที่ทำไว้กับจำเลยหกคนเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยาล่ะคะ
อันนั้นเป็นสัญญาที่ร่วมกันชดใช้เยียวยาไง
แล้วหลังจากนั้นก็มีการใช้เงินก้อนแรก

แล้วก็ได้เงินมาอีกเก้าล้านสองแสนบาท
แล้วก็ตกลงแบ่งจ่ายรายเดือนสามหมื่นบาท
แต่คนจ่ายคือลูกเบิร์ตกับลูกปอ

แต่จริงทำสัญญาเอาไว้กับจำเลยทั้งหกคน
กลายเป็นว่าจ่ายมาสองคนคือลูกเบิร์ตกับลูกปอ

แม่ก็เลยต้องทำสัญญาขึ้นมาใหม่
และสัญญาฉบับใหม่ของแม่อย่างที่บอกค่ะ

เพิ่มเติมคือเงินก้อนหรือว่าโบนัสรายปี